สมาร์ทซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอมขจัดคราบฝังแน่นลดกลิ่นอับชื้น สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ ครับผม เอา อย่างแรกก่อนที่เราจะไปเข้าข่าวทั้งหมด
วันนี้ก็คือข่าวที่คนติดตามกันมากที่สุดเกี่ยวกับคนไทย
เราไม่เราไม่มีคนติดโควิดในประเทศเนี่ยมาเกือบเก้าสิบวัน
แปดสิบหกวันแล้วแปดสิบหกวันที่ไม่มีการว่าไม่ได้
ไม่เกิดในประเทศ ปรากฏว่าตั้งแต่ช่วงบ่าย ก็มีการโพสต์ลงโซเชียลว่าเฮ้ย ประเทศ
คนไทยกลับมาติดโควิดกันอีกแล้วนะฮะก็คือหมายถึงว่ามีการแพร่ระหว่าง
คนไทยด้วยกันเองเนี่ยที่ไม่ใช่เป็นแบบจากสเตจควารันที
ปรากฏว่าวันนี้นะฮะนายแพทย์ปิยมิตรศรีธาราคณะบดี
เขาไม่ได้แพร่กันเองไม่ใช่เหรอเขาเดี๋ยวเขาบอกกลับมาใช่ไหมเขาบอกว่า
ยังไงนะปรากฏว่านายแพทย์นะฮะปิยมิตรศรีธราเนี่ยคณะบดี
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยเปิดเผยว่าอะ
ยอมรับจริงว่าตรวจพบผู้ป่วยคนไทยหนึ่งคน พบละหนึ่งคน เขากลับมา
จากต่างประเทศแล้วแล้วก็แล้วก็กักตัวสิบสี่วันแล้วพอหลังจากสิบสี่วันแล้ว เขา
ออกไปใช้ชีวิตแล้วเป็นแต่เขาไม่ได้ติดมาในเมืองไทย
เขาไปติดมาจากดูไบ เดี๋ยวคนจะติด เดี๋ยวคนจะ
ไม่พอแล้ว ตกใจกันมากสุดนะฮะเขาก็บอกว่าตอนนี้ทางเอ่อ
ทางกรมควบคุมโรคได้รับรายงานแล้วก็กำลังดำเนินการตรวจสอบ
รายละเอียดก็อย่างที่บอกว่าเขา กลับมาจากดูไบแล้วเขาเข้าสู่อ่า
การกักตัวเนี่ยแหละที่ประเทศไทยเราบังคับให้ทุกคนกักตัวเนี่ย
สิบสี่วันหลังจากสิบสี่วันปุ๊บ ไม่มี ตรวจแล้วไม่มี
เขาก็กลับมาใช้ชีวิตปกติแถวสมุทรสมุทรปราการ
ออกวันที่เท่าไหร่ อีกกี่วันเหรอ หลังจากนั้นอีกยี่สิบกว่า น่าจะประมาณ
เพราะเขาเอามาใช้ชีวิตปกติได้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะปกติเนี่ยเขาหมอเคยบอกอยู่แล้วว่า
มันมีช่วงระยะเวลาสิบสี่วันไปถึง ยี่สิบกว่าวัน อ่า มันยี่สิบหก ถึง ยี่สิบหก เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็คนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเคสที่หายาก
หลังจากสิบสี่แล้วแล้วก็ ยังไม่ออกแล้วก็คือไปอีกที ไม่
ก็คือยี่สิบกว่าวัน นั่นแหละ เอาอย่างนี้ต้องไปตามไทม์ไลน์นะครับ
ว่าช่วงที่ก็อาจจะต้องไปดูนิดนึงนิดนึงแต่ถามว่ามันหนักไหม
ณตอนนี้อย่าเพิ่งไปอย่างเขาบอกโอเคแหละติดตามข่าวได้อย่างใกล้ชิด
แต่ตอนนี้เขาเข้ารับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เขาบอกอย่าห้ามตื่นตนกพอสมควรนั่นแหละ
เพราะว่าณตอนนี้มันก็สถานการณ์บ้านเรามันดีขึ้นแล้วมันดีขึ้นจริง
เพราะว่าถ้าสมมุติกลับมาอีกครั้งนึงจะต้องปิดบ้านปิดเมืองเนี่ยโอ้พัง
พังจริงจริง ฮะ กองถ่ายเพิ่งฟื้น
อย่างนี้แสดงว่าจากนี้ไปก็ต้องอาจจะต้องกักตัวนานขึ้น
คือมันน้อยมากที่แบบว่าจะไปเจอยี่สิบกว่าวันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องเข้ามาอัพ
มีโอกาสที่จะเจอได้อะไรอย่างนี้

แต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอย่างที่แบบโอ้โหเต็มทวิตเตอร์หรืออะไรขนาด
ตอนนี้คือถ้าสมมุติเอาจริงก็คือ

แท้ตีลูกอายุสี่ขวบนะฮะจนถึงขั้นที่ซี่โครงหักสองซี่
หายปลาร้าหักนะครับแล้วก็สมองเนี่ยบวมนะฮะ
นี่แหละครับคือนี่คืออ่า
ขอเรียกเป็นน้องน้องต้นก็แล้วกันนะฮะเป็นนามสมมุติกันแล้วกัน
อายุสี่ขวบคุณผู้ชมครับ คือทางพ่อแท้ๆของน้องเนี่ย
ไปแจ้งความที่สนบางเขน คือเขาสงสัยว่าลูกเขาเนี่ย ค่ะ
เป็นอะไร อ่าถูกทำร้ายร่างกายสาหัสจากเนื้อมือของ
น่าจะเป็นพ่อเลี้ยงหรือแม่คือเรื่องประเด็นที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเลยเนี่ย
เนื่องจากว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นคุณแม่เนี่ยอายุยี่สิบปี
โทรศัพท์ไปหาพ่อแท้ของน้องต้นคนนี้นะฮะบอกว่าเนี่ยลูกเนี่ยล้มนะ
แล้วก็มีอาการป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลขอเงินแสนหนึ่งไปรักษา อืม
ปรากฏพ่อก็บอกได้แต่ขอเจอลูกหน่อยตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะไปเยี่ยมลูก
ปรากฏแม่ไม่ยอมให้ไปเจอนะฮะแม่เนี่ยไม่ยอมให้เจอ
ปรากฏว่าตัวพ่อเองเนี่ยก็เลยไปสืบหาเองไปไล่ตามหาเอง
จนกระทั่งไปเจอว่าน้องเนี่ยอยู่โรงพยาบาลภูมิพล อืม
พ่อก็เลยไปเยี่ยมปรากฏพอไปเยี่ยมเสร็จปุ๊บนะฮะ
กลายเป็นว่าแทนที่หมอจะบอกว่าอ๋อน้องหกล้มอย่างที่แม่บอก
ไม่ใช่นะฮะหมอบอกเลยว่าลูกคุณเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
กระทั่งบาดเจ็บสาหัสนะครับมีทั้งรอยบาดแผลเก่าแล้วก็ใหม่เนี่ย
บนร่างกายแบบเต็มตัวเลยนะฮะแล้วก็สมองเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนนะฮะ
คือสมองบวมต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลาอืม
แน่นอนครับว่าเอ่อนาสนบางเขนเนี่ย
ก็เลยเชิญตัวนางสาวมริกานะฮะขอสงวนนามสกุลนะครับคุณผู้ชมครับ
อายุยี่สิบปีเป็นแม่ของเด็กชายต้น
อายุสี่ปีนะครับรวมถึงนายบารมีนะครับก็อายุสามสิบสองปี
คนนี้เป็นสามีใหม่ ก็เรียกไปสอบปากคำนะครับ
ทั้งคู่นั้นยอมรับสารภาพครับว่าได้ร่วมกันทำร้ายเด็กจริง
เนื่องจากนั้นเด็กเด็กเนี่ยดื้อนะฮะซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยใช้เหมือนแบบอ่า
พลาสติกเนี่ยก็นำตีจนกระทั่งเนื้อเนี่ยแตก
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็ใช้สายยางฉีดน้ำเนี่ยตีนะฮะ
คือตัวฝ่ายชายเนี่ยตอนแรกเขาก็บอกว่า
สาเหตุที่ตีเป็นเพราะว่าน้องต้นเนี่ย ถ่ายเรี่ยราดแล้วก็เล่นอุจจาระตัวเอง นะ
ก็เลยเอาสายยางเนี่ยตีนะฮะแต่แม่เนี่ยก็ใช้เป็นเหมือนกับพลาสติกนะฮะ
ฟาดไปนะครับคือเขาบอกอย่างงี้บอกที่ตีเนี่ย
อยากให้เด็กได้ดีแล้วก็จำนะฮะคือขณะเดียวกันนะครับ
ที่หน้าสนบังเขนก็มีเพื่อนแล้วก็ญาติญาติของนายเอเนี่ย
ซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของเด็กนะครับเดินทางมาดูตัวผู้ต้องหาที่โรงพัก
ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถพาตัวผู้ต้องหานั้นนำส่งพนักงานสอบสวนสนโคครามได้
เพราะพื้นที่ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นที่โคครามนะฮะแต่พ่อเนี่ยไปเยี่ยมที่
ภูมิพลก็เลยไปแจ้งที่บางเขน
แต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องต้องถูกส่งกลับไปที่โคครามก็คือทางญาติญาติของพ่อเนี่ยเขาก็ไปดักรออยู่
คือกะกระทืบอะเอางี้ดีกว่าพูด ตรงๆ นะฮะ อ่าคือส่วนทางด้านตำรวจที่สนโคคราม อืมอืม มากอะ
ท่านก็บอกว่าจากการสอบปากคำของแม่แท้แล้วก็พ่อเลี้ยงเนี่ยให้การรับสารภาพนะ
ทั้งนี้ตรวจพบว่าแม่เป็นคนโมโหร้ายอารมณ์ร้อน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาแม่แล้วด้วย
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ทางตำรวจนั้นยังต้องสืบสวนแล้วก็สอบสวนอีกนะครับ
พ่อเลี้ยงนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
หลังจากนั้นจะมีการขอหมายสารที่จังหวัดพระขนงเนี่ย
เพื่อนำตัวพ่อเลี้ยง ไปจับอ่าเหมือนกับเอาเอาเอาเรื่องด้วยอะนะฮะ เออคือเอางี้ดีกว่า

จะมีพ่ออันนี้ พ่อเลี้ยงกับพ่อเขาคนที่ไปเจอคือ

คือพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นช่างศักดิ์
ส่วนตัวแม่เนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบปี
ก็คือเนี่ยพอเสร็จแล้วประเด็นว่าเกิด

ก็สุดท้ายแล้วตอนนี้ตัวแม่เองเนี่ยก็
ออกมายอมรับแล้วแม่เนี่ยเป็นคนทำคนเดียว
ส่วนพ่อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้อง
อย่างนั้นนะแต่ทีนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะฮะ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้แม่เนี่ยน่าจะท้องอยู่ห้าเดือนด้วย ท้อง
ตัวเองอายุสี่ขวบแบบนี้ นะฮะคือทางพ่อเนี่ยพ่อแท้ๆของเด็กเนี่ยไม่ยอม นะก็คือกะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอะ ค่ะ
เนี่ยครับ ที่เดินลงมานี่คือ แม่ ยังยังเป็นผู้ชาย พ่อเลี้ยงคนที่แบบว่า ไม่อ่านี่เป็นแม่
เอาง่ายคือพ่อแม่ก็ตอนนี้ปกป้องพ่อเลี้ยงอยู่ว่าพ่อเลี้ยงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ตอนแรกที่เขาสอบปากคำสอบปากคำเขายอมรับเองว่าเขาตีโดยใช้สายยาง
พ่อเนี่ยยอมรับว่าพ่อเนี่ยตีตอนแรก เพราะว่าเด็กถ่ายอุจจาระเรี่ยราดแล้วก็ไปเล่นอุจจาระ

ถ้าสมมุติแม่ไม่โทรศัพท์ไปขอเงินพ่อเด็กคือจะขอเงินพ่อเด็กเนี่ยหนึ่งแสนบาท
แสนนึงเพื่อที่จะมารักษาเด็กถูกต้องไหมปรากฏเขาบอกเฮ้ยพ่อเด็กบอกได้ให้ได้
แต่ขอเจอลูก แต่ขอเจอลูกอะถ้าสมมุติดูตามข่าวอย่างเงี้ยนะฮะ
ปรากฏมาเจอลูกปุ๊บลูกอยู่ในอาการโคม่าแล้ว
อาการเด็กอย่างนั้นเนี่ยหมอแจ้งตำรวจได้ไหมไม่มีทางที่หกล้ม
เขาต้องแจ้งอยู่แล้วใช่ไหมใช่ก็ต้องแจ้งอยู่แล้ว
คือหมอต้องแจ้งอยู่แล้วแต่บังเอิญนะพ่อพ่อแท้เนี่ยไปหาน้องก่อน
พอไปหาเนี่ยทางโรงพยาบาลก็เลยแจ้งเลยว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายนะ
แล้วบาดแผลบนร่างกายของน้องเนี่ยมันคือมันไม่ใช่ว่ามีรอยใหม่อย่างเดียว
มันมีรอยที่ถูกกระทำมาแล้วคือแสดงว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก
คือน้องเคยถูกตีแต่ว่าตามตามข่าวนะที่ผมที่ผมไปตามมาดูเนี่ย
ก็คือรู้สึกว่าน้องเนี่ยจะพัฒนาการช้าไปกว่าเด็กคนอื่นสเต็ปหนึ่งด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวน้องเองเนี่ยเวลาเวลาพอโดนตีปุ๊บก็เหมือนกับเห็นว่า
ล้มลงไปนอนอะอย่างแรงและกระแทกพื้นสมองก็เลยบวม
แต่ไอ้รอยร่องรอยการตีและไข่ปลาร้าหักแล้วก็กระดูกที่โครงหักเนี่ย
อันนี้น่าจะเกิดจากการตี ตีก็ที่ตอนแรกก็บอกพ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงก็ยอมรับ
แต่แค่มากลับคำให้การตอนที่ตำรวจสอบสวน นี่ดูดิเด็กสี่ขวบอะ
คือเอาจริงนะผมเนี่ยอยากใช้สายยางตีจริงเลยสองคนเนี่ย
แล้วอยากจะรู้จะเจ็บขอโทษเออผมหลุดไปเลยอยากจะรู้จะเจ็บเหมือนเด็กไหม
เอาเอา เอาเท่ากันเนี่ยนะ ลองดูสิ จริง คือแบบ แม่เพิ่งอายุยี่สิบ ทำได้ยังไง
แม่อายุยี่สิบยี่สิบก็ไม่น้อยคือคุณมีเขาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องดูแลเขา
คุณก็ต้องเข้าใจภาวะของเด็กอายุสี่ขวบด้วยถูกไหมฮะ
คือแล้วอย่างคุณก็ต้องรู้ด้วยว่าลูกคุณเนี่ยอาจจะแบบช้ากว่าเด็กคนอื่น
ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยต้องค่อยเลี้ยงดูกันไปไม่ใช่มาทำอะไรแบบนี้
คือโอ้โหมันมันมันแย่มันแย่มันมันมันมันสลดอะ บาดแผลมันเกิน ก็เป็นเรื่องที่ควรพูด
ถึงกันเยอะพอสมควรสำหรับเรื่องนี้คนพูดกัน
เพราะยังใช้เครื่อง เขาบอกโอกาสที่น้องจะฟื้นกลับมาปกติมันไม่มี

แต่วันนี้ที่หมอเขาออกมาพูดคือสมองมันบวมอยู่
เราก็ต้องดูว่าหลังจากที่ต้องรอให้สมองมันยุบก่อน

น่าจะเป็นเพราะว่าในระหว่างที่อะสมมุติโดนตีอยู่โดนตีอยู่
หัวน้องไปกระแทกพื้นหรือเปล่าอันนี้ที่หมอเขาบอกว่าเขาสันนิษฐานมา
เขาล้มคือเหมือนกับว่าเขาบอกว่าน้องล้มตัวลงไป เพราะว่าสมองมันบวม
แล้วก็ไปกระแทกคือเหมือนกับฟูกมันบางหรือสักอย่างเนี่ย
แล้วก็หัวไปกระแทก ถ้าต้องกระแทกขนาดสมองบวมแสดงว่าแรงมาก ในบ้าน แรง
ล้มทั้งยืนยังไม่น่าจะบวมเลยไม่เขาบอกว่าเหมือนกับล้มอะเออ
ถึงว่าล้มทั้งยืนเด็กโดนตี
แต่ที่แน่เรื่องของกระดูกหักจะบอกยังไง
แต่ตอนนี้ประเด็นคือว่าโอเคละก็ต้องดูกันต่อไปเพราะว่าคนที่เป็นแม่แท้
ออกมาพูดว่าพ่อเลี้ยงไม่ เกี่ยวว่ะแม่แม่เป็นคนทำคนเดียวคือเหมือนแบบออกมายอมรับคนเดียวว่า เขาทำ
ตัวเองเป็นคนทำพ่อเลี้ยงไม่เกี่ยวแต่ต่อก่อนอื่นเลยอะ
เขาบอกให้ย้อนกลับไปลองไปดูถ้าสมมุติแบบนักสืบนักสืบชาวเน็ตทั้งหลาย
เขาบอกลองย้อนกลับไปดูคำพูดแรกที่พ่อพูดสิไอ้พ่อเลี้ยงพูดสิ
พ่อเลี้ยงยอมรับว่าใช้อะไรสายยางใช่ไหมกัญชัยใช้สายยางฟาดใช้สายยางฟาด
แล้วอยู่ดีปุ๊บทำไมแม่แท้ถึงกลับคำให้คำว่าเฮ้ยพ่อเลี้ยงไม่ได้ทำอะไรเลย
เหมือนตัวเองรับผิดคนเดียวอะปรากฏว่าตอนนี้คนเขากำลังจับประเด็นอยู่
แล้วก็สองไอ้สมองมันบวมได้ยังไงกระดูกหักได้ยังไง
ถ้าสมมุติแค่เอาสายยางตีเฉยอะ มันจะหักได้เหรอ ตำรวจสอบ
ไอ้ประเด็นนั้นเนี่ยเข้าใจได้เดี๋ยวตำรวจเขาไล่สืบ
แต่ไอ้ประเด็นนึงซึ่ง เรื่องราวของแม่เนี่ยทำไมถึงไปทำแบบนี้กับเด็ก
ลองย้อนกลับไปคิดดูดีนะว่า เด็กเนี่ยอายุสี่ขวบแม่อายุ
คือวุฒิภาวะเนี่ยผมว่ามันอาจจะยังไม่พอ
แต่สุดท้ายก็คือตอนที่มีเด็กออกมาเนี่ยคือทำไมได้สิทธิ์เลี้ยงดู
ทำไมไม่ให้ไปให้พ่อเขา เราไม่รู้ inside เกิดเพราะว่าพ่อเขาเขาก็ถึงบอกว่าพ่อไม่ได้จนนะ พ่อเด็กไม่ได้จนก็คือผู้หญิงโทรศัพท์ไปขอแสนหนึ่ง ผมก็ไอ้ตรงนี้ไอ้นี่ไอ้นี่

ถ้าพ่อแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็แม่มีสิทธิ์

พ่ออยากเลี้ยงแค่ไหนก็ถ้าแม่ไม่ให้ก็ไม่ได้

ยกเว้นว่าจะฟ้องร้องแล้วว่าถือสิทธิ์ว่า
เปิดเผยว่าอยู่กันสามีภรรยาอะไรอย่างนี้ไปเล่นกันในศาล

เรื่องนี้ล่าสุดเพิ่งจับตัวได้นะชื่อไอ้อ้วน

จับตัวได้ ตอนนี้ เมื่อวานปิด เมื่อวานเมื่อวานปิดนี่ปิด

ชัยภูมิที่แก้งเคาะอันนั้นน่าสงสารพี่
คือ ไม่คือไอ้คนร้าย มอมเหล้าพ่อ ยัดยา
คนร้ายกับพ่อเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
แล้วคนร้ายเนี่ยไอ้อ้วนคนนี้

ก่อนหน้านี้ก็เคยมีไปข่มขืนคนแก่
ไปข่มขืนเด็กนะฮะแล้วก็มีพวกเรื่องของยาเสพติด

เพิ่งออกมาเนี่ยนะก็ถือเหล้าขาวไปกินเหล้ากับเพื่อน
เพื่อนเนี่ยมีลูกอายุสิบเอ็ดนะ
ตัวเพื่อนตัวตัวตัวพ่อเนี่ยก็ดื่มแต่ว่าไอ้อ้วนเนี่ยไม่ดื่ม

พ่อเนี่ยดื่มคนเดียว พอดื่มเสร็จพ่อก็เมาแล้วหลับไป จน
พอตื่นมาอีกทีลูกสาวหาย ก็เลยไปตามหาชาวบ้าน

บอกว่าอ๋อเห็นในอ้วนเนี่ยขี่จักรยานแล้วก็เด็กซ้อนท้ายไป
บอกว่าจะไปซื้อโทรศัพท์มือถือ
พ่อก็เอายังไงวะออกตามหากัน
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะหลังจากนั้นเนี่ย
ก็ไปเจอว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยโผล่ออกมา
จากในป่าข้างทางเออไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
คือพ่อเนี่ยไปตามหาจนกระทั่งไปเจอคนร้ายเนี่ย
นั่งอยู่กับเด็กในเถียงนา
เสร็จแล้วก็เอามีดเนี่ยจี้คอเด็กเอาไว้อายุ

แล้วก็บอกว่าอย่าเข้ามานะหลังจากนั้นก็ลากเด็กเนี่ย

สุดท้ายเนี่ยชาวบ้านก็วิ่งกันไปหาตามหาเจ้าหน้าที่

เสร็จปรากฏว่าเด็กเนี่ยหนีรอดออกมาได้

เด็กก็วิ่งเข้าไปกอดเจ้าหน้าที่แล้วร้องไห้ตัวสั่นเลยนะ

ข้ามคืนจนถึงวันนี้เพิ่งจับได้เมื่อกี้นี้

เด็กเนี่ยออกมาเล่าให้ฟังหมดเลยว่า
หลังจากที่อ้วนเนี่ยมันพาขี่จักรยานไปนะ

แล้วตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับจุดเป็นสาราเนี่ย

จนกระทั่งคนไปเจอมันก็เอามีดจ่อคอเด็ก

นับวันมันยิ่งข่าวพวกนี้มันยิ่งรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น

ก็นักรณรงค์เรียกร้องสิทธิ์ไง

เขาเป็นสามารถกลับตัวกลับใจได้

อย่างพวกคนอย่างพวกเรานี่กลัวการติดคุกใช่ไหมล่ะ

คนอย่างเขาพวกเขาไม่ได้กลัวการติดคุกพี่

ออกมาซื้อซื้อเหล้ามาเพื่อจะมอมพ่อ
ถ้าสมมุติตามภาษาชาวบ้านคือมอมเหล้าพ่อ
นึกออกปะมอมเหล้าพ่อแล้วก็ลูกสาวก็ไปทำ

พ่อก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนกูไม่ดื่มวะ

ข่มขืนเด็กอายุสิบเอ็ดหน้าพระ

จริงแล้วมันก็จิตใจมันซามยิ่งกว่า

เอ้าอีกหนึ่งคดีที่เราติดตามกันมาตลอดนะฮะ

ก็คือคดีของคุณบอสอยู่วิทยาเนี่ยนะ
วันนี้เขาบอกว่าจะมีการส่งชื่อยี่สิบตำรวจฮะ
ตำรวจที่มีความเกี่ยวข้องกับคดีของคุณบอสอยู่วิทยาเนี่ย
เชื่อไหมมียศตั้งแต่นายพลเลยฮะ
จะมีการสอบวินัยยศตั้งแต่นายพลเลย

ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย

เจ้าหน้าที่ตำรวจที่บกพร่องการทำสำนวนของ

ว่าวันนี้มีการเสนอรายชื่อ
ตำรวจทั้งหมดฮะยี่สิบราย
ส่งให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยพิจารณา
แล้วก็แน่นอนจะต้องมีการตั้งกรรมการเนี่ย
สอบวินัยของตำรวจทั้งยี่สิบคนนั้น

บกพร่องเป็นชุดที่ทำสำนวนครั้งแรกเนี่ย
ครั้งแรกเลยนะสำนวนครั้งแรกสิบเอ็ดคน
หลังมีมาอีกเก้าคน

มีผู้ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน

แต่คณะกรรมการเนี่ยมาตรวจสอบก็

ตำรวจที่โดนสอบสอบเพิ่มเนี่ย มีตั้งแต่พลตำรวจโทเลยฮะ
พลตำรวจโทก็มีพลตำรวจตรีก็มี
บางส่วนเกษียณอายุราชการไปแล้วก็เยอะอยู่
ประเด็นที่ผิดคือเรื่องการไม่ควบคุมสำนวนการสอบสวนให้เคร่งคัดครับ
ซึ่งก็ต้องส่งให้กองวินัยพิจารณาอีก
ถ้าเป็นคดีอาญาหากอายุความยังไม่หมดก็ต้องดำเนินคดีใหม่

หากยังรับราชการอยู่เพราะหลายคนเนี่ยก็เกษียณไปแล้ว
หากยังรับราชการอยู่เนี่ยก็ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย
หากพบว่าความผิดของพวกเขาเนี่ยเป็นความผิดอาญาจากการปฏิบัติหน้าที่
กรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยก็จะส่งเรื่องไปให้ปปชนะฮะ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ก็จะให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีได้เลย
ก็คือเอาง่ายตำรวจทั้งยี่สิบคนเนี่ยก็มีการทั้งโดนสอบสวนทางปปชด้วย
แล้วก็สามารถดำเนินคดีได้เลยด้วยนะฮะ
ทางพลตำรวจโทจรุวัฒน์เนี่ยนะครับกล่าวเพิ่มเติมว่าหลักฐานที่นำเสนอให้กับ
ผบตรเนี่ยพลเอกจากทิพย์พิจารณาเนี่ย
ข้อบกพร่องตำรวจทั้งหมดเนี่ยได้จากไหน
ได้จากการสอบปากคำฮะตรวจสอบการปฏิบัติตาม
ตรวจสอบเร่งรัดการสอบสวนคดีอาญาหรือไม่
เมื่อส่งรายชื่อไปแล้วนะฮะหากมีรายละเอียดที่ยังไม่ชัดเจน

แสดงว่าจะต้องมีคนสอบวินัยเนี่ยหลายชุดพอสมควร

ถ้าชัดเจนแล้วก็สามารถตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยได้เลย
คณะกรรมการของตนถือว่าสิ้นสุดของการสอบสวน

แล้วก็ไม่มีการขยายเวลาเพิ่มเติมแล้ว

มีตั้งแต่พลตำรวจโทพลตำรวจตี
ตำรวจก็เกษียณไปแล้วก็เยอะ
เขาก็ว่าอย่างนี้เพราะคดีนี้มันยาวนานเหมือนกันเนาะ

หก เจ็ด แปด แปด แปด ปีแปดปีแปดปีแปดปี
บางคนก็อาจจะเกษียณไปแล้วก็มีเขาก็ว่าอย่างนั้น
ก็เขาเรียกไปรายงานตัวเจ็ดเจ็ดปีอะเจ็ดปีหายไป
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่ในความสนใจของประชาชนพอสมควร

เชื่อว่าตำรวจนั้นเอาเงินไปเอง

พันตำรวจเอกอักกณิตด่านพิทักษศาสตร์
ผู้กำกับสพป่าตองเปิดเผยว่าวันนี้นายสุรชัยเดินทางมาที่สพป่าตองนี่แหละ
เพื่อทำเรื่องติดต่อขอรับเงินจำนวนดังกล่าวตามขั้นตอน
ก็ขอยืนยันว่าเงินที่พลเมืองดีนำมาลงบันทึกจำวันนั้นเนี่ย
พบร้อยเวรที่เขารับเรื่องไว้เนี่ยเขาออกราชการไปแล้ว
ยังถูกเก็บไว้อย่างดีที่โรงพักจ้าไม่ได้หายไปไหน

มันจะเป็นกฎนะหนึ่งปีถ้าไม่มีใครมารับก็ได้

แล้วเธอเก็บเนี่ยเขามีคนได้เงินแสนเลย
เพราะรอหนึ่งปีแล้วสอบถามรอไปแล้วแจ้งที่ไหนแล้วไม่มีใครมาเอา

ดงว่าสมมุติเราไปเจอเงินตกอยู่ตามข้างถนนถนน

ที่สพป่าตองนี้ได้ข่าวว่าตอนนี้ป่าตองเงียบนะ

บอกเงียบไหม เขาบอกว่าเป็นแบบ

มันไปได้ไหมล่ะหนุ่มอีบ้า โอเค เดี๋ยว
ช่วงหน้าช่วงหน้าจวกยูทูบเบอร์ไร้มารยาทคืออะไรกัน
ก็คือแบบ ไปเอายิงแฟลตใส่พวกวินใช่ไหมล่ะ

พวกเราจะตื่นเต้นทุกครั้งตั้งแต่สมัยทรัมป์แล้วนะฮะ
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงใกล้แล้วจะเลือกตั้งกันใหม่แล้วนะฮะ
ออนไลน์นะครับเป็นเวลาสี่วันตอนนี้เขายังไม่เจอกันอยู่
ก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เสนอชื่อของโจไบเดน

เคยเป็นรองประธานาธิบดีมาก่อนนะฮะก็ส่งลงเลือกตั้ง
เพื่อเพื่อจะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐในนามของพรรค
เพื่อแข่งขันกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกัน
ทั้งนี้ไฮไลท์หลักของการประชุมเนี่ยอยู่ที่การกล่าวสุนทรพจน์ของไบเดน
เพื่อตอบรับการเสนอชื่อซึ่งมีขึ้นในคืนวันพฤหัส
นะฮะก็จะมีคืนพรุ่งนี้ที่รัฐเดลาแวร์บ้านเกิด
คาดว่าใบเดนเขาจะเน้นย้ำความสำคัญของการเป็นผู้นำ
แล้วก็ความสามัคคีเพื่อดึงประเทศให้พ้นจากวิกฤตด้านสุขภาพ
ตอนนี้น่าจะเป็นจุดแข็งเลยแหละแล้วก็ด้านเศรษฐกิจด้วย
ขณะที่เมื่อสัปดาห์ก่อนไบเดนตัดสินใจเลือก
คามาลาแฮร์ริสคนนี้เป็นรองประธานาธิบดีนะฮะเป็นสตรีผิวสีเชื้อสายเอเชียด้วย
เป็นตัวแทนลงสมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะ
ทางด้านมิเชลโอบามาก็อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ
ก็เรียกร้องให้ชาวอเมริกันเนี่ยเลือกโจไบเดนเถอะ
ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้
เพื่อยุติความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา สี่ ปี
ที่โดนัลด์ทรัมป์ดำรงตำแหน่งผู้นำสหรัฐ
นี่เรา พูดอย่างนี้ก็ได้เหรอ
หมายถึงว่าเราเหมือนเทคไซต์นะเขียนให้ดีเดี๋ยวทัวร์ลง
เดี๋ยวทั่วโลก นี่แฟนคลับโดนัลด์ทรัมป์เขาเยอะนะเธอ
แต่ขนาดล่าสุดไงที่ไปต่างประเทศที่เดินลงบันไดมา
แล้วก็ที่ไม่จับมือกับคุณภรรยาที่บอกภรรยาปัดมือ
แต่จริงไม่ใช่หรอกคุณแม่เขากลัวกระโปรงเปิด

แต่พอเขาขึ้นรถเขาจับมือกัน ชอบอะเก๋เป็น

ช่างหน้าช่างผมเขาแน่นมากกว่าพี่เอนะ
อย่างพี่เอคุณมีคุณดาเอสประกบนะคุณทำให้มีคนประกบสามสี่คน
มี ทำแล้วค่ะ ใช่มัน เป็นเทรนด์ เขาแต่งหน้า เขาแต่งหน้าทำผมทุกครั้งที่ออกงาน เฉพาะผม อันนี้ทำแล้วเหรอ นี่ทำ นี่การไฮไลท์ใต้ตานี่ เยอะไป นะเออ สิต้องแต่ง อ๋อนี่คือเขาแต่งหน้า
เหมือนพี่เอเรานี่แหละ กินข้าวหน้าปากซอยยังแต่งเลย สัญลักษณ์คือ
ใส่เน็กไทสีแดงยาว ใช่ฮะ เขาก็ทุกอย่างเนาะเขาบอกมันมีความหมายหมดเธอก็เขา
วางแขนของประธานาธิบดีว่าถ้าสมมุติจะดูว่าวันนี้จะตกลงกับประเทศนี้ไหม
เขาดูตั้งแต่แบบว่าการวางแขนการนั่งการอะไรอย่างนี้เลยนะ
ว่ามันมีคำตอบหมดเลยจริง

เขามีคำตอบว่าถ้าสมมุติประธานาธิบดีลักษณะอย่างนี้
วางแผนอย่างนี้หมายความว่าอะไรหน้าอย่างนี้หมายความว่าอะไรจะมีคำตอบอะไร
อย่างนี้นะเว้ยถ้ามองสูงซ้ายแปลว่าอันนี้
แต่แต่ทำไมคุณแม่ดูท่านสุชาติไม่ออกเลยคะ
ดูไม่ออกฉันดูลุงตู่ไงเห็นไหมลุงตู่เห็นไหม
ดูออกไหมลุงตู่ดูไม่ออก
จะรู้ออกไงไม่เห็นจะวางก็อยู่อย่างนี้
อะไม่วางเลยดูไม่ออก ลุงตู่แต่มุติเขาบอกว่าเป็นแบบว่า
เบอร์เบอร์หนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นอะ
ผู้นำประเทศคนไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย อืม
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของหญิงคนหนึ่งนะฮะ
คือไปร้องนะครับว่าตัวเองเนี่ยไปทำฟันมา
แล้วปรากฏว่าหัวกรอฟันของหมอเนี่ยลืมอยู่ในปากของเธอ

คือผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณกริติกานะครับ

คือตัวเธอเองเนี่ยเป็นภรรยาของตำรวจท่านหนึ่ง
เมื่อก่อนนี้นะฮะเธออยู่ที่นราธิวาสกับแฟน
ปรากฏว่าเธอเนี่ยก็มีอาการฟันคุด

ก็หลังจากนั้นเนี่ยพอไปผ่าฟันคุดเสร็จปุ๊บเนี่ย
หลังจากนั้นห้าปีผ่านไปเธอก็ย้าย
เธอก็ย้ายมาอยู่ที่มุกดาหาร
ปรากฏว่าเธอผ่ามาเนี่ยเธอบอกเธอมีความรู้สึกว่าเธอเนี่ย
มีอาการชาที่ปากแล้วก็เจ็บฟันมากที่ข้างขวา
เธอก็เลยเคี้ยวข้าวทางด้านซ้าย

แต่ปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยฟันข้างซ้ายเธอเนี่ยมันแตก

พอกลับไปคิ้วข้างขวาเธอบอกเธอเจ็บปวดทรมานมาก
แล้วเหมือนลิ้นเธอเนี่ยรับรสไม่ได้
ก็เลยไปหาคุณหมอปรากฏว่าพอไปเอ็กซเรย์ก็ไปเจอว่ามีเจ้าหัวกรอฟันเนี่ยมันค้างอยู่ในเหงือก

ห้าปีผ่านมาปรากฏคุณกิติกาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยในวันนั้นเนี่ยคุณหมอที่นราธิวาสเนี่ยก็รู้อยู่แล้วล่ะ
นะฮะว่ามีหัวกรอฟันเนี่ยอยู่ในนี้
แต่คุณหมอบอกว่าไม่ต้องเอาออกหรอกเดี๋ยวมันก็จะผุดออกมาเอง

แต่เธอเนี่ยก็เชื่อคุณหมอว่าอ๋อเดี๋ยวมันคงจะผุดออกมาเองจนกระทั่งห้าปีผ่านไปมันก็ยังไม่ผุดออกมา
เพราะเธอก็ไม่ได้ไปหาหมอที่จะเอาออกเนี่ยนะฮะ ก็สรุปแล้ว เอาเป็นว่าหมอรู้ตั้งแต่แรก
แต่ประเด็นที่ถัดมาก็คือว่าตัวคุณหมอเองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าใช้คำว่าลืมเลยเขาไม่ได้ลืม
แต่เหตุการณ์เมื่อห้าปีก่อนเนี่ยคือทางคุณกิติกาเนี่ยไปทำฟันแล้วบังเอิญว่าหัวกรอเนี่ยที่เข้าไปใช้ทำฟันข้างในในเหงือกเนี่ยที่ผ่าฟันคุดเนี่ยบังเอิญว่ามันหัก
พอมันหักแล้วมันไปติดอยู่ข้างใน นะฮะแล้วมันใกล้เส้นประสาท ซึ่งต้องใช้หมอที่มีความเฉพาะทางในการที่จะเอาออกมาคุณหมอแกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเอาไว้อย่างนี้ก่อน ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันมีอาการตามมาในผลข้างเคียงเนี่ยก็ไปให้หมอที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยเขาเอาออก แต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาเองเนี่ยคุณหมอบอกแบบนี้แกเนี่ยก็บอกว่าแกไม่ได้ลืมแต่ยอมรับว่ามันเกิดอุบัติเหตุทำให้หัวกรอฟันเนี่ยมันหักอยู่จริงๆแต่คุณกิติกาวันนี้เนี่ยก็บอกว่า มีคนบอกมีคุณหมอบอกแกเหมือนกันว่า

เพียงแต่ว่าคนไข้เนี่ยคือพูดตรงๆนะผมก็เข้าใจคนไข้นะคนไข้ก็อ้าวกูไปทำฟันแล้วกูได้ของแถมมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่แพ้ ปะวะอันนี้ถูกไหม เออ ก็งงไงแต่ว่าเอาไม่เป็นไรหมอบอกอย่าเอาออกเลยเพราะมันใกล้เส้นประสาทเอาออกมาเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย อะ ก็ต้องเชื่อหมอเออหมอบอกเดี๋ยวมันจะผุดออกมาก็ต้องเชื่อหมอกูรอมาห้าปี เออ คนไข้ก็ต้องงงอะ ก็ต้องเชื่อหมอ ไม่

ในโลกออนไลน์นะฮะหลังจากยูทูบเบอร์รายหนึ่งเนี้ย
โดยเขาเนี่ยก็จะตะเวนใช้กล้องถ่ายรูปเนี่ย
ออกตะเวนถ่ายรูปริมถนนซึ่ง

คุณก็ถนุนอีกแล้ว อะ
โอเคอารมณ์มือมาแล้วใช่ไหมอะ

ถนนเออหนุ่มหนุ่มซึ่งเกิดดราม่านะฮะซึ่งเจ้าตัว
มีการแอบถ่ายประชาชนเนี่ยโดยไม่ขออนุญาตเขานั่นแหละ
จากคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการแอบถ่ายผู้หญิงคนนึง
ขนาดกำลังยืนรอรถอยู่ริมนะฮะริมฟุตปาดนั่นแหละ
แล้วก็เป็นการแอบถ่ายจากด้านหลังอ่าแล้วก็อีกรายหนึ่งเนี่ย
เป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านย่านวัดแขกอะนี่มัน
อยู่แถววัดแขกนี่แหละยูทูบเบอร์คนดังกล่าวเนี่ยเดินเข้าไปถ่ายแบบตรงตรงเลยฮะ
เพราะไปยิงแฟลตใส่หน้าเขาไงเป็นกล้องแล้วไปยิงแฟลตใส่หน้าเขาเนี่ย

ก็มาถามว่าถ่ายเขาทำไมทำไมไม่ขอไม่อนุญาตก่อน
อนแล้วก็พยายามสั่งให้ยูทูบเบอร์คนนั้นน่ะลบรูปดังกล่าว
เจ้าตัวก็ไม่ลบฮะโดยอ้างว่าเป็นกล้องฟิล์มบอกมันลบไม่ได้เพราะมันได้เป็น
ว่าครั้งแรกที่มีเรื่องเนี่ยเพราะว่าปกติไม่เคยพี่ไม่ขอนะนี่คือ
ปัญหา ของคนไทยในการถ่าย รูปว่ะ ไปดูสักนิดมีเสียงเขาไหมอะลองไปฟังเขาพูด อันนี้แหละ พูดอย่างนี้เออ ไม่ได้ไหนขึ้นเสียงหน่อยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ แฟดไม่ออกแฟดลืมไม่ไม่แฟดออกลืมเปิดแฟด

เจ้าตัวเองที่ไปถ่ายรูปคนอื่นโดยไม่ขออนุญาต ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ ใช่
มาว่าเฮ้ยให้ผู้หญิงแล้วก็วินที่ถูกแอบถ่ายเนี่ยบอก
ให้ไปแจ้งความเถอะไปเอาเรื่องเถอะ
เพราะว่ามันแบบว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า
อยู่ดีไปถ่ายเขาซึ่งทั้งสองคนเขาก็ไม่ได้พอใจ

อย่างเงี้ย ไม่เพราะว่าเหมือนถ้าฝรั่งเนี่ยที่ถ้าเมืองนอกนี่เป็น

เลย ที่แบบบางคน

เขาเนอะ ไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้ได้

ผมเป็นฟิล์ม ได้แล้วไปถ่ายได้ไงวะ ใช่

เมื่อก่อนตอนที่พวกสมัยปาปารัสซี่ดังไง
ที่แบบไปเจอดาราไปแอบถ่ายที่แบบตามพงตามห้าง

เอาทางแล้วบางทีแบบหลังมันนะคะว่า

บอกว่าถ้ายิ่งไปถ่ายแบบเห็นแบบ

โถหนุ่มหนุ่มผู้ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน

เรื่องดาราตอนนี้เข้าไปในไอจีดาราไงรู้ลึกกว่าอ่านหนังสือดารา เขาก็แถลงก็คือช่องทางช่องทาง ใช่ไหมล่ะ มาดูมีใครออก จริง
มาแบบไม่ค่อยตื่นเต้นเมื่อก่อนถ่ายชุดว่ายน้ำ ตื่นเต้น กันทั้งประเทศเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ ฮะ นี่พูดถึงพูดถึงดารา ฝรั่งเลยนะ พูดถึงดาราฝรั่งเลยนะเขาก็โฆษณาตัวเอง มี ไลฟ์สไตล์ ตัวเองหมด ก็แค่นั้นอะ ในไอ จี ถูกไหมว่าใครจะไปทำอะไร อะข่าวคุณฮะคุณกัญชัยอืม แต่ อะไรอีกอะ มีอีกแล้วเหรอ ก็ หนุ่มคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาดีๆถูกขับปาดหน้า คิด ว่าจะพักเหรอเนี่ย

เจ็บหนักนะฮะรอผ่าตัดอยู่นะฮะ

แล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยงานก็คือหายไปพักหนึ่ง

เออ ผู้หญิง ผู้หญิง เนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาเนี่ย
ก็มีคนเนี่ยรีทวิตเยอะมากเลยนะ เรื่องเนี้ย เออคือคือผมผมงงมากเลยอะ เออเออ
คือล่าสุดเนี่ยหลังจากที่มีพี่น้องชาวทวิตเนี่ยนะฮะมีการรีทวิตถึงข้อความของคุณฟินโฟโต้เยอะๆเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าตัวของคนที่ปาดเนี่ยก็คือมาพบแล้ว

เมื่อวานนี้นัดคุยกันวันพรุ่งนี้นะครับ

อันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับทางคุณฟินเหมือนกัน

โครงหักเลยเหรอคะ ใช่

นี่ไง นี่เห็นไหม ดูดิเฉียวแบบ
คือไม่ได้เหลียวดูอะไรเลยนะคนที่ปาดไม่รู้เรื่องเลย
เนี่ยครับคือไปกูปาดเฉยอย่างนี้เลย
ปาด คือแบบปาด ตรงๆเลยแม่แล้วเขาล้มกันเลยอะ
ต่อไปอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะช่วงหน้าคุณการกับคุณเสก

แล้วก็ประกาศแต่งงานกันสิบสองกันยาลูกชายเป็นเจ้าภาพให้
แต่งอีกแล้ว แต่งอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวสิ
อ๋อใช่ว่าตอนนี้ยังหย่าสถานะหย่าอย่างเงี้ยค่ะ

ดึงไหม เหรอ แต่ไม่ค่อยมีอะ เดี๋ยวอยากจะใช้เนาะ

เออต้องลอง ถึงหมอนางถึงหมอ

ที่จริงแม่มดก็เป็นอีกคนก็เป็นบล็อกเกอร์
อีกคนที่ ลูกค้าเยอะมาก นี่ ใช่ โอ้นางแบบทำหน้าทำอะไรแบบ เมื่อก่อนดูดิ
ฉันไม่ค่อยมีแต่หมอเศษของเธอฉันเห็นคลินิกนั่นทำให้หนุ่ม

หมอหนุ่มคนหนึ่งกับอีกคนนึงคือหมอพึ่ง

เนี่ยเหรออ้าวแล้วหมอหนุ่มอะ หมอหนุ่มอะ

หนูเวลาจะทำอะนะหนูบล็อกยาชาพี่

เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนมันทำทีแพงใช่ป่ะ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

ทำไมน่ารักขนาดนี้มีคนบอกว่า

พ่อกับแม่เนี่ยไม่เคยมีงานแต่งงาน

โถลูกแม่นะการเขาก็ชื่นชมลูกเสือของเขา

รักลูกทั้งสามคนนะแก้วตาดวงใจ

คน ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง

ผู้ชายสอง ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งเหรอ

สำหรับใครที่จะไปร่วมงานแต่ง
เขานะฮะการเขาบอกช่วยลงทะเบียน
ก่อนอันนี้สื่อเฉพาะสื่อนะอ่าส่วนคนอื่นก็คงแล้ว
คุณไปหน่อยนะเขาต้องเชิญคุณด้วย

ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์เนี่ยดูดิต้นเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงแต่เล็ก
โอ้โห ต้นโปรงเอาต้นโปรงขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะเอาเข้ามาปลูกในบ้าน
เป็นบ้านใหม่ด้วยสภาพตอนนี้เป็นไงก็ไปอัปเดตกัน
สายพันธุ์ไหนดูแลไม่ดีก็ตายส่วนที่เอาต้นปรงมาปลูกในบ้านเนี่ย
ก็กลัวบ้านซุดบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวครับพังไปแล้วอืม
บ้านพังแล้วเพราะต้นมันหนักค่าซ่อมพื้นบ้านไม่คุ้มเลย
ก็อยู่กันแบบมีรอยกันไปก่อน จ้า อยู่กลางบ้านเลยเหรอต้นปง
แล้วมันไม่ต้องโดนแดดเหรอ แล้วมาไว้ในบ้านมันจะโดนแดดเหรอ ต้องโดนนะ นะ
ปรงนี่รอเรือสะกดนะจ๊ะ ส่วนบ้านแต่งเสร็จแล้วก็ไม่ใช่เรือนหอนะจ๊ะ
เป็นบ้านที่อยู่กับครอบครัวส่วนความรักแน่นอนต้องถามเรื่องนี้ฮะ
ก็แฮปปี้ดีชิลไม่หวือหวาอาถรรพ์เลขเจ็ดตอนนี้เป็นแฟนมาเจ็ดปีแล้วมีหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่มีค่ะไม่มีไม่น่ามีอะไรหรอกเพราะว่าเชื่อใจทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเขา

ไม่ไม่หนุ่มยังได้ของเธออีกข่าวนึงเธอ

ไปดูเรื่องของคุณจาพนมที่แสดงนำ

ภูมิกับยันคราวนี้เคารพต้นฉบับ

นะครับ เขาบอกให้รอชมกลางปีหน้า
ใช่ไหม กลางปีหน้าหรือปีกลางปีหน้าเลยเหรอ เพราะหนัง กลางปีหน้าเพราะ
หนังเลื่อนไปปีหน้าหมดเลยหนังฟอร์มใหญ่เลื่อนหมดเลย

ซึ่งเหตุผลที่หนังเสร็จเร็วเป็นเพราะว่าเดิมทีเนี่ย
มีกำหนดเข้าฉายในช่วงเดือนกันยายนปีนี้
แต่ต้องเลื่อนออกไปในเมษาปีหน้าแทนนะฮะ
โอ้โหรูปนี่ดูสิดูสิดูรูปดิ
ครั้งนี้เนี่ยนะฮะตัวเองเนี่ยเคารพต้นฉบับมาก
อาวุธของตัวละครแล้วก็เหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์ในหนังเนี่ย

อกจากนั้นจะเน้นไปถ่ายทำที่โลเคชั่นจริง
โดยใช้ทุนสร้างทั้งหมดหกสิบล้านเหรียญนะฮะ

นั่นแหละ เห็นเขา คัด ข้างไปเลย สามสิบ คูณ สามสิบ
ก็จาพนมก็เป็นบทเด่นเรื่องนี้เลยสองคน

ไม่ได้โรงหนังดูได้แต่ ไม่มีหนังฟอร์มใหญ่ ก็เห็น หนังพจน์อานนท์อ๋อ
แต่เหมือนที่ล่าสุดที่ต้องเข้าก็คือมู่หลาน
มู่หลาน ที่เป็นภาพยนตร์ตอนแรกต้องเลื่อนแต่เขาไม่เลื่อนแล้วเขาจะเข้า

ปรากฏว่าในที่สุดโรงหนังไม่มีหนังแม้กระทั่งตามแอปพลิเคชันหรือตามอะไรอย่างนี้
หนังก็ไม่มีเขาก็เลยบอกว่าทุกคนไม่กล้าที่จะเสี่ยงในช่วงนี้
ก็เลยย้ายเข้าไปปีหน้ากลางปีหน้าเลยด้วยซ้ำไป
แล้วหนังพี่พศที่เข้านี่ก็ฉายได้แต่ต้องนั่งเว้นที่อะไรกันใช่ไหม
ก็เอาง่ายสมมุติคุณได้สิบบาทรายได้คุณเหลือสามบาทอะ
เอาง่ายคือมันเว้นที่คือสมมุติโรงนึงได้เท่าไหร่เหลือที่เว้นที่

โหดมากเอาเวลายังเหลือแล้วเนี่ย มีไม่มี เหลืออีกนิดนึงคุณดำมีอะไรไหม
เชียร์ที่คำพรแล้วกันนะฮะ แฮปปี้หนักกับไฮโซบิ๊กเนี่ยยกครอบครัวเพื่อนๆเนี่ย จัดฉลอง วันเกิดสุดอบอุ่นเนี่ย เชิญเชิญเชิญ โอ้อยู่ก็หวานว่ะ
เรียกได้ว่าเป็นช่วง happy สุดๆของ เชียร์ ที่ บทจะเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิง มาถึงบอกไอ้เชียร์ว่าเชียร์ตั้งแต่ฉันรู้จักกับแกมาเป็นสิบสิบปีฉันไม่เคยคิดว่าแกเป็น ผู้หญิง พี่หนูไม่เคยคิด หวาน ไหมล่ะหวาน ไหมล่ะเออ เขาไป รายการเหอะฉันก็ดูอะ

ยังซ่าอยู่นะยังพูดจาเหมือนเชียร์เลยแต่ว่าร่างเป็นผู้หญิง มันเป็นผู้หญิงจับแล้วเป็นผู้หญิงที่สวยอยู่ดีบทบทมันจะลุกขึ้นมาสวยก็สวย จากเมื่อก่อนเชียร์เป็นคนไม่ใส่กระโปรง เป็นคนไม่มีรองเท้าส้นสูงพี่มันใส่แต่รองเท้าผ้าบงผ้าใบ เสื้อคู่

เคยเล่นทำงานด้วยเคยทำ อยู่ดีๆตอนนี้บทจะมีแฟนก็มีแฟนเลยนะก็แน่นอนว่าเป็นแฟนดา
ราก็คือต้องเป็นไฮโซนะฮะ
โซบิ๊กเนี่ยก็จะเซอร์ไพรส์ฉลองวันเกิดสุดอบอุ่นด้วยการรวมตัวครอบครัวนะฮะแล้วก็เพื่อนสนิทของคุณเชียร์เนี่ย
ร่วม ฉลองวันเกิดคุณเชียร์ก็ได้โพสต์ภาพลง ไอจีเนี่ยพร้อมระบุข้อความว่า ขอบคุณทุกคนนะที่ตั้งใจมารวมตัวกัน แฮปแล้วแฮปอีกเป่าเค้กแล้วเป่าอีกนะได้เป่าเค้กอูนิด้วยปีนี้มีความสุขมากๆ หัวเราะก็มาก นะ นะ อืมโอ้ โหจ้ะ เค้กอูนิหรือ แฟนเขาหล่อนะ คุณแม่ โอ เค นะครับ แต่ว่าก่อนจากไปวันนี้ ก่อน รอหุ่นดีเชียวเป็นไงคะ

พูดคำว่าถนนให้ฟัง จบพอแล้ว ไหนพูดสิ ไม่ต้องพูดไม่ต้อง
ถนนนี่ถนน ก็ถนนไง ก็ไม่จบไม่สิ้นอ้าว นะโอเคพรุ่งนี้
กลับมาเจอกันใหม่ฮะวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ